เดือนเต็มฮะคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม

เฉพาะในชั้นพนักงานสอบสวน

ตำรวจนั้นจะสรุปคดีนี้ว่าอย่างไร

จนกระทั่งนะฮะพรุ่งนี้

จะแถลงสรุปคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
นักแสดงชื่อดังที่จมน้ำเสียชีวิต

วิทยาศาสตร์จากเรือลำเกิดเหตุ

เพื่อนำไปตรวจพิสูจน์หาร่องรอย

ให้การและผู้อยู่ในเหตุการณ์ทั้งห้าคนสำหรับผู้โดยสารบนเรือ
นอกจากคุณแตงโมแล้วประกอบด้วยปตนุพัฒน์นะฮะ
เจ้าของเรือจ๊อปนิทัศน์โรเบิร์ตภัยบูลแซนวิสาพัฒน์
และกระติกอิสรินซึ่งต่อมาแต่ละคนก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหา
จากพนักงานสอบสวนในแต่ละคดีที่แตกต่างกันไป
แต่ทุกข้อหาเกี่ยวเนื่องมาจากคดีที่คุณแตงโมจมน้ำทั้งสิ้น
สำหรับคดีนี้ได้สองเดือนที่ผ่านมานะ
เสียงมันแตกในสังคมคุณผู้ชมก็คงจะทราบนะฮะ
ออกเป็นสองมุมอย่างเห็นได้ชัดคือกลุ่มแรกเนี่ยเชื่อแหละว่าเป็นอุบัติเหตุ
ส่วนอีกมุมหนึ่งเป็นการเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ
นำไปสู่การเรียกร้องให้พิสูจน์ข้อที่จริงที่ใช้เวลานานกว่าคดีทั่วไป
ผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญาวิทยาให้ข้อมูลกับทีมข่าวเย็นไทยรัฐบอกว่า
ในกระบวนการสืบสวนสอบสวนคดีอาจกรรมที่เกิดขึ้น
ส่วนบทสรุปของคดีจะเป็นอย่างไร

ทุกคดี ต้อง ว่ากันไป ตามพยานหลักฐานเพราะฉะนั้น ถ้าไป ถึงชั้นศาลแล้วเนี่ย
หลังจากนั้นพนักงานสอบสวนจะสรุปสำนวนส่งอายการ
เพื่อพิจารณาสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้อง
หากส่งฟ้องคดีจะถูกส่งไปยังศาล
เพื่อพิจารณาตามขั้นตอน
แค่จุดเริ่มต้นของการตั้งรูปคดีกระบวนการยุติธรรม สุดท้ายเวลามีผู้ต้องหาเข้ามาเนี่ยเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด ครับ

การที่จะมีการสรุปคดีของชั้นตำรวจเอง

ทางตำรวจเองมีการให้ข้อมูลกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
ว่าพยานฐานจนถึงณขณะนี้
ในช่วงเวลาที่ตำรวจมีการพูดมานะครับ
ว่าเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ

คนที่รู้ดีที่สุดก็คือ

ขณะที่เสียงแตกในสื่อสังคมออนไลน์นะครับ
ก็มีจำนวนไม่น้อยแหละนะฮะ
ที่สงสัยและเชื่อว่าการเสียชีวิตของคุณแตงโม

นายเดชากิติวิทยานันต์ในฐานะทนายความของคุณแม่คุณแตงโม
ระบุว่าคดีนี้มีทิศทางชัดเจน

แต่คนบางกลุ่มก็พยายามเข้ามามีบทบาทในคดีนี้
ทำให้ทิศทางคดีออกจากเส้นทางที่มันควรจะเป็นครับ
คนพวกนั้นก็ยังยังออกมาเคลื่อนไหวอยู่
ซึ่งไม่ได้เป็นผลดีอะไรต่อรูปคดี
และก็ไม่ได้ช่วยค้นหาสาเหตุการตายเลย

ตำรวจสามารถดำเนินคดีตามพยานหลักฐานที่ปรากฏ
ไม่ใช่ความเป็นธรรมตามความเชื่อของของคนทั่วไป

พยานหลักฐานก็คือพยานบุคคลพยานวัตถุพยานเอกสาร
นิติวิทยาศาสตร์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยพวกนี้
พยานหลักฐานมีแค่ไหนก็ดำเนินคดีตามนั้น นะ
ประมาทนะไปดำเนินคดีฆาตกรรมได้ไงไม่มีหลักฐาน
เดี๋ยวจบจบคดีแตงโมก็จบแล้ว
คนก็ลืมอย่างที่คุณแม่บอก
ไปตั้งศาลแตงโมสักพักเดี๋ยวก็ทิ้งให้แตงโมอยู่คนเดียว
พอหมดโปรโมชั่นก็ไม่มีใครสนใจทุกคนก็ได้
คือมาหากินกับความตายของแตงโม
คุณผู้ชมเปิดไทยรัฐทีวีนะครับ

แล้วก็ทานข้าวเที่ยงให้เร็วนิดนึง

ตำรวจกองบัญชาการภูทรภาคหนึ่ง
จะแถลงสรุปคดีครับ
แล้วต่อกันที่บ่ายสอง

ก็จะแถลงข่าวเกี่ยวกับคดีคุณแตงโมเหมือนกัน
เปิดยาวไว้เลยครับไทยรัฐทีวีครับ
คดีคุณแตงโมก็รอฟังพรุ่งนี้ค่ะส่วน